น้องเนี่ยบินไปไกลถึงเมลเวิร์นไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ไปดูความน่ารักของน้องชูใจพร้อมกันเลยนะจ๊ะ
เริ่มกันที่ชุดแรกค่ะด้วยความว่ามาเลยจาก
แล้วก็คุณแม่เบลนี่แล้วก็มีแบ็คกราวเป็นกำแพงพ่นลายกราฟิตี้ด้วย
ลีลาการแอคท่าก็ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าได้ใครมา
น่าจะได้จากแม่เบลมานะคะ
มาชุดที่สองแรปโยกันต่อหน่อย
มันก็จะแน่นหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวค่ะ
สาวชูใจก็เลยขอมาในลุคเสื้อไหมพรม
ทับชุดยีนกับเสื้อแขนยาวลายทางสีขาว

มีพร็อพด้วยหมวกสารลายน้องแมวอีกสักใบหวานหวานไปเลยนะคะ
อากาศที่ออสเตรเลียตอนนี้กำลังดีเลยทีเดียว

เป็นเสื้อโค้ชสีชมพูพาสเทหวานมุ้งมิ้งเข้าไปอีกค่ะ
คราวนี้ขอเปลี่ยนมามัดจุกทรงน้ำผู้กันบ้างดีกว่า

พอแดดเริ่มออกก็จะได้เห็นอีกลุคสบายค่ะ
วิ่งเล่นอยู่ที่สนามอย่างชอบใจเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับทริปนี้ค่ะก็ยังมีภาพความประทับใจของครอบครัวที่พ่อกอล์ฟ
ได้โพสต์ลงไปในอินสตราแกรมด้วยเหมือนกันนะคะ
กับภาพคู่ภรรยาพร้อมกับแคปชั่นภาษาอังกฤษนะคะ

เมื่อเขาต้องการที่จะถ่ายภาพของเธอเขาไม่ได้บอกให้ยิ้ม
เพียงบอกว่าฉันรักเธอนั่นแหละรอยยิ้มที่สวยงามกว่านะคะ
เห็นเป็นสายแรปแบบนี้ก็มีความโรแมนติกอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเข้ากันได้ดีมากๆค่ะ